เมื่อวานนี้หลังจากที่เกิดเหตุการณ์รวมกันแล้ว
ก็มีข่าวในโลกโซเชียลเยอะแยะนะคะ

สามารถจับตัวผู้ก่อเหตุที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริคันได้แล้ว
หรือว่าจะเป็นเพจที่มีการกล่าวพาดพิง
ถึงหน่วยงานต่างทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ

เรื่องนี้ทางคอสชออกมายืนยันบอกว่า
สถานการณ์เจ็ดจังหวัดภาคใต้คลี่คลายแล้ว
แต่ยังไม่สามารถจับตัวผู้ก่อเหตุได้

ขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ช่วยดูแลตรวจตราความปลอดภัยแล้ว

เพจที่เผยแพร่เนื้อหาพาดพิงหน่วยงานนั้น

โศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีออกมาเปิดเผยว่า
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

และกวดคันเรื่องความปลอดภัยในทุกพื้นที่
มั่นใจว่าสามารถควบคุมสถานการณ์
และทำให้กลับสู่ความเรียบร้อยได้โดยเร็ว
พร้อมฝากถึงสื่อให้รายงานข่าวอย่างสมดุล
เหมาะสมรวมถึงคำนึงถึงผลกระทบ
ที่จะเกิดตามมาต่อประเทศโดยรวม
นอกจากนี้ยังออกมายืนยันด้วยนะคะว่า
เพจที่แพร่กระจายในโซเชียลมีเดีย
และมีเนื้อหาพาดพิงถึงหลายหน่วยงาน

เกี่ยวกับเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นไปนั้น
ไม่ใช่เพจของนายกรัฐมนตรีค่ะ

ในการอธิบายเรื่องสำคัญกับประชาชน
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครได้รับข้อความแบบนี้
ขอให้ยุติการเผยแพร่และส่งต่อ

ทีมโฆษกคอสชก็เปิดเผยนะคะว่า
ขณะนี้สถานการณ์คลี่คลายและกลับสู่ภาวะปกติแล้ว
การสืบสวนสอบสวนในพื้นที่แต่ละจังหวัด

ส่วนจะเชื่อมโยงกับกลุ่มบุคคลใดนั้น
ต้องขอเวลาตรวจสอบอย่างรอบครอบก่อน
แต่ก็ยืนยันว่าจะเร่งนำตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษค่ะ
ส่วนประเด็นการแชร์ภาพและข้อมูลในโซเชียลมีเดีย
ว่ามีการจับตัวคนร้ายที่ลอบวางระเบิดที่อำเภอหัวหิน

ต้องออกยืนยันนะคะว่ายังไม่สามารถจับตัวได้
แต่จากการประเมินเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่เกี่ยวข้องกับความรุนแรงในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
และไม่เกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายสากลค่ะ
แต่อาจจะเกี่ยวข้องกับกลุ่มที่เสียประโยชน์จากคอสช.

หรือความขัดแย้งทางการเมืองระดับชาติหรือระดับท้องถิ่น
ก็ยืนยันนะคะว่าทหารไม่ทำร้ายประชาชน
และการก่อเหตุนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกันกับเรื่องของโผทหารอย่างแน่นอนค่ะ